ที่จังหวัดนครนายกคืออาสาสมัครรายหนึ่งนะคะ
ที่เกิดขึ้นจุดยูเทิร์นหน้าองค์การโทรศัพท์นครนายกค่ะ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชายนะคะ
ล้มอยู่หลังเสาไฟฟ้าสภาพหน้ารถพังเสียหาย

ส่วนข้างเสาไฟฟ้าที่พังค่ะ
พบร่างของนายกฤษดาจันแดงอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำที่ว่าการบ้านบ้านนา

เสื้อกั๊กมาด้วยนะคะลักษณะเหมือนเพิ่งกลับจากทำงานนะคะ
ส่วนบาดแผลตามร่างกายนิ้วขาดสามนิ้ว
ต้นขาขวาแขนขวาฉีกขาด

ส่วนที่เสาไฟฟ้ามีเลือดติดอยู่ที่โคนเสาคาดว่าจะเกิดจากการที่
ร่างของผู้เสียชีวิตลอยไปแล้วไปกระแทกเสาไฟฟ้านะคะ
ส่วนคู่กรณีเป็นรถเก๋งค่ะ
นางวัลภาเซียมลาอายุหกสิบเก้าปีเป็นคนขับ

กระจกฝั่งด้านซ้ายแตก

ประตูรถและซุ้มล้อด้านซ้ายก็บุบค่ะ
และภายในรถพบชิ้นส่วนเป็นนิ้วมือ
ของผู้เสียชีวิตตกอยู่สองชิ้นตกอยู่ในรถเก๋งนะคะ

โดยภรรยาผู้เสียชีวิตเดินทางมานะคะและเมื่อเห็นสภาพศพของสามีค่ะ
นอกจากการร้องไห้แล้วกรีดร้องด้วยความเสียใจ
เนี่ยค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะเชิญตัวคนขับรถเก๋งไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองนครนายก
ไม่ว่าขับจุดไหนโดยเฉพาะจุดยูเทิร์นเนี่ยระมัดระวังให้ดีเอาให้ชัวร์นะคะว่าไม่มีรถมาแล้วถึงค่อยยูเทิร์นนะคะ